ประธานาธิบดีของไต้หวันลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นจากผลกระทบของไต้ฝุ่นเมกีนะครับ
คุณผู้ชมครับและผลกระทบของไต้ฝุ่นลูกนี้ยังส่งผลสะเทือนไปถึงภาคตะวันออกของจีน
หลายแห่งครับที่มีน้ำท่วมและดินถล่ม
ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นเมกีที่พัดถล่ม
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่ของมณฑลเจอร์เจียงทางภาคตะวันออกของจีน
โดยที่เมืองลิ้วเฟิงมีรายงานบ้านเรือนถูกน้ำท่วมเสียหายอย่างน้อย หก หลัง
อีกทั้งทำให้ไฟฟ้าดับหลายหมู่บ้าน
รวมถึงยังสร้างความเสียหายให้กับถนนหลายเส้นทางและพื้นที่เพาะปลูก
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังพยายามอย่างหนักในการเร่งระบายน้ำที่ท่วมขัง
และบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย
ส่วนนี้คือภาพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังค้นหาผู้ที่อาจจะติดอยู่
ใต้ซากปรักหักพังของอาคารจากเหตุดินถล่มในเมืองชุยชางของมณฑลเจ้อเจียง
โดยที่เมืองซุยชางนั้นและเมืองเป่าเฟิงซึ่งถูกพายุเมกีพัดถล่ม
ยังมีผู้สูญหายอีก สามสิบสาม คน
เจ้าหน้าที่สามารถช่วยผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังออกมาได้แล้ว สิบสาม คน
นอกจากนี้ยังมีรายงานบ้านเรือนเสียหายอีกอย่างน้อย ยี่สิบ หลัง
และต้องอบพยพประชาชนออกจากที่อยู่อาศัยเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คน
ไต้ฝุ่นเมกีพัดเข้าภาคตะวันออกของจีนเมื่อวานนี้ด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรง
วัดปริมาณน้ำฝนในหลายพื้นที่สูงกว่า สามสิบ เซนติเมตร
และทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคน ที่มณฑลฝูเจี้ยนจากน้ำท่วมฉับพลันที่พัดเข้าบ้านจนพังเสียหายครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับได้พัดเข้าจีนเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาไต้ฝุ่นเมกีนั้นก็พัดถล่มไต้หวัน
สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนหลายหลัง มีรายงานผู้เสียชีวิต เจ็ด คน และบาดเจ็บอีกกว่า หกร้อย คน
รวมถึงสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่การเกษตรเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
และยังทำให้ประชาชนประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนไม่มีไฟฟ้าใช้
ล่าสุดในวันนี้ประธานาธิบดีไฉอิงเหวินของไต้หวันเดินทางลงพื้นที่เมืองเกาสง
ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะไต้หวัน เพื่อเยี่ยมผู้ประสบภัยและตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น